ที่เชียงใหม่สายดื่ม
ดื่มอะไรดื่มพวกกาโฟงกาแฟ

เขาบอกว่าเอาใจสายมูและนักเสี่ยงโชค
นี่ครับโอโนโอโนโอโนโอโน
ดิฉันจำได้แล้วคาเฟ่ร้านนี้
โอโนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟแบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น
ตั้งอยู่ที่ไหนภายในบ้านแม่ขักตำบลหางดงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ถูกต้องครับแล้วนั่นคือเมนูที่ชื่อว่า เมนูรวย ว่า

นี่คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาจะทำน้ำตาลก้อนมาปั้นเป็นทูบเสี่ยงท้าย
นี่ไงมันกินได้นะไม่ใช่แค่จุดแล้วก็เสี่ยงโชคนะ

เยอะแยะมากมายหลายเมนูไอ้วิปครีมนี่แหละโอ้โหบอกเลยว่าทีเด็ด
แล้วไอ้ตัวที่เป็นเหมือนก้านทูบเสี่ยงทายนั่นน่ะ
บอกเลยว่าทุกคนลูกค้าทุกคนเขาชอบเขาอยากได้
เพราะว่าขายเนี่ยนะยอดขายดีขึ้นเยอะ

เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็นบาริสต้าของโรงแรมระดับห้าดาวในจังหวัดเชียงใหม่
แต่เจอโควิดสิบเก้าก็ทำให้เธอตกงานแหมเสียใจด้วยนะ
แต่อย่างนี้เธอบอกเสียใจไม่เป็นไรใจเรามันต้องสู้ต่อ
ก็หันมาเปิดร้านคาเฟ่เล็กที่หน้าบ้านตัวเองในสไตล์แบบญี่ปุ่นมินิมอล
แรกก็เปิดปกติขายทั่วไปนั่นแหละแต่อย่างนี้ยอดขายมันไม่ค่อยมาเลย
ต้องหาจุดเด่นจุดขายเธอไปศึกษาไอเดียการตกแต่งหน้าเค้กรูปต่าง
แล้วไปเจอการตกแต่งหน้าเค้กแบบสายมูเข้าให้โอ้โหทีนี้ปิ๊งไอเดีย
จัดเลยครับเนี่ยฮะมาปรับใช้กับเมนูเครื่องดื่มของเธอนะครับ
ผูกกับความเชื่อของคนไทยเข้าไป นี่ทำให้วันวันหนึ่งนะ ยอดขายนะ เพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยห้าสิบ
แก้วต่อวัน แล้วที่สำคัญ มีคนเคยได้โชคได้ลาบจากไอ้ทูบ ยังไง
ทูบน้ำตาล โอ้อยากซื้ออยากกินแล้วค่ะ ทูบน้ำตาลของเธอนี่ด้วย
อยากกินเธอมีโปรโมชั่นดีให้กับแฟนรายการตลอดข่าว
ไปดูซิว่าโปรโมชั่นของเธอคืออะไร
ค่ะ วันนี้แพลวมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉพาะค่ะ เพียงแค่ซื้อเมนูรวย สอง แก้วค่ะ รับฟรีทันทีเครื่องดื่มประเภทชา หนึ่ง แก้วนะคะ โปรนี้มีเฉพาะวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด มิถุนายนเท่านั้น สอง วันค่ะ ขอย้ำนะคะ เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นวันที่ เจ็ด และวันที่
ด มิถุนายนค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เจ็ดถึงแปดนะ รีบไปซื้อหากันราคาไม่แพง ยี่สิบถึงหกสิบห้า บาทเท่านั้นเอง หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วโทรไปสอบถามด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ ค่ะ เออ
ใหม่นะหางดงนะคะใช่แล้วล่ะเออมีโอกาสไปกันไปกัน